บอกเลยว่าได้ใจธาตุแมวสุดเลยนะคะ
วันก่อนเนี่ยมีคนแชร์คลิปกันเยอะเลยนะคะ
สำหรับพี่โย่งอาร์มแชร์ที่จอดรถลงไปข้างทางค่ะ
พยายามไปพูดคุยอยู่เห็นบอกว่าไปเจรจากับน้องแมวอยู่บนถนนนั่นเองนะคะ
เพราะว่าเป็นน้องแมวกำลังวัยสนเด็กเลยแหละ
อะเป็นน้องแมวเด็กนะคะบริเวณเรียบทางด่วนเกษตรรามอินทาค่ะ
โย่งเขาเขียนแบบนี้ค่ะบอกว่าระหว่างที่ผมขับรถรีบไปทำธุระ
สายตาเนี่ยเหลือไปเห็นก้อนกลมส้มขาวเล็กอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
ตอนแรกไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็เห็นเป็นขยับกระดุกกระดิก
น่าจะเป็นสัตว์แน่นอนนะคะก็เลยขับรถวนมาดูอีกรอบนึง
สรุปว่าเจอไอ้เจ้าก้อนสีส้มนี้จริงด้วยค่ะตัวเล็กมากเลย
โชคดีที่เป็นจังหวะรถติดไฟแดงอยู่นะคะก็เลยได้จอดรถ
แล้วก็ลงวิ่งไปหาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะดูแล้วลักษณะคือน้องแมวเนี่ย
กลัวมากมากเลยตัวสั่นเลยนะฮะแต่ว่าดีใจที่มันไม่ตัดสินใจข้ามถนน
เพราะไม่งั้นไม่น่าจะรอดแล้วค่ะตัวเล็กขนาดนี้
พอได้ขึ้นรถก็เลยรีบเอาน้ำให้กินสักพักโดนแอร์เคลิ้มหลับไปเลยค่ะ
สงสัยจะเหนื่อยแต่ว่าหมัดเยอะมากนะเราพี่โยงเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอพาไปอาบน้ำก่อนแล้วกันปลขอบคุณคุณก้อยที่ยกหมวกสารใบโปรดให้เป็นที่นอนเจ้าตัวเล็ก
เดี๋ยวซักคืนให้นะจ๊ะคุณผู้ชมน่ารักเนาะหล่อใจบุญน่ารักทั้งในจอแล้วก็นอกจอจริงๆนะคะ
นี่แหละสบายใจได้ไม่ได้แวะรับสาวที่ไหนแวะรับน้องแมวขึ้นรถขออนุญาตคุณภรรยาเรียบร้อยนะคะ
ใช่พอหลังจากอาบน้ำปุ๊บพี่โย่งเข้ามาโพสต์ถามว่าจะชื่ออะไรดี
ดิฉันชอบหนึ่งคอมเมนต์เขาบอกว่าชื่อส้มหยุดสิเพราะส้มหยุด